เรื่องต่อไปเกิดขึ้นก็คือมีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาร้องเรียน

ช่วงหลายวันที่ผ่านมาเข้าไปเที่ยวนะคะ
หลังจากนั้นเขาถูกกลุ่มผู้หญิงเสื้อดำ
แล้วก็เอาคลิปที่เขาถูกทำร้ายไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย

แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มเจ๋งที่สุดในบริเวณนั้น
และนอกจากคลิปที่เขาถูกทำร้ายแล้วเขาบอกว่า
ไปเจอว่ากลุ่มผู้หญิงเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นด้วย
โอ้โหทุบแบบไม่ยั้งเลยนะคะแบบนี้
แล้วก็เพื่อนมายืนล้อมวงดู

โดยไม่มีลักษณะของการที่อยากจะเข้าไปห้ามปรามแต่อย่างใด
คุณผู้ชมหรือว่าเยาวชนที่ดูอยู่เนี่ยคลิปนี้เนี่ย
เราเอามาให้ดูเนี่ยคือสะท้อนให้เห็นปัญหาของสังคมนะคะ
ไม่ควรที่จะลอกเลียนแบบอย่างยิ่งนะคะ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันไม่ควรนะคะ
ใช่ค่ะแล้วผู้หญิงกลุ่มนี้ชุดดำกลุ่มนี้
จากทำร้ายผู้หญิงเสื้อชมพูที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ไปทำร้ายผู้ชายอีกนะอีกหนึ่งคนเป็นคลิปคลิปอื่นต่อไปนี่ด้วยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นมันมีหลายคลิปด้วยกันเนี่ยนะคะ
คลิปที่ผู้หญิงถูกทำร้ายเป็นคลิปเมื่อสักครู่นี้
ถูกทุบที่บริเวณศีรษะจนน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ดึงผมฉุดกระชากลากถูส่วนอีกหนึ่งคลิป
อันนี้เป็นคลิปแรกนะส่วนอีกหนึ่งคลิปจะเห็นว่า
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเสื้อดำเนี่ยสิบคนเหมือนกันเลย
รุมทำร้ายผู้ชายเสื้อสีขาว
แล้วผู้ชายเสื้อสีขาวเขาก็นอนกองอยู่กับพื้นเนี่ยค่ะ
ถูกถีบเนี่ยค่ะเสื้อสีขาวเนี่ยนะคะถูกถีบ
พอล้มลงไปก็ถูกถีบซ้ำทั้งเตะทั้งต่อยแบบนี้เนี่ยนะคะ
คลิปต่อมาค่ะเป็นภาพของกลุ่มแท็กซี่
และชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็พยายามเหมือนกันนะ
พยายามเข้ามาห้ามปรามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พยายามแยกย้ายสรุปสุดท้ายแยกย้ายได้สำเร็จ

แต่มันไม่ได้เกิดมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นไงคะ

หลังจากที่มีการถ่ายคลิปนี้เอาไว้
และขึ้นข้อความในลักษณะคล้ายกับตัวเองเนี่ย

ทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว
โดยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
แต่ทีนี้เพื่อนส่วนใหญ่ที่เป็นเพื่อนของสาวเสื้อดำทั้งหลายเนี่ย
มาแสดงความคิดเห็นในลักษณะชื่นชมยินดียกย่องในการกระทำนะคะ
โดยกลุ่มผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจนครบานห้วยขวางบอกว่า
ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มเสื้อดำกลุ่มนี้จริง
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนทั้งในผับและนอกผับนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับหญิงสาวเสื้อสีชมพู
ที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิปแรก เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์เกิดประมาณตีสองวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เกิดขึ้นหน้าผับเธอมาเที่ยวกับเพื่อนประมาณห้าคน
สังสรรค์กันตามปกติพอปิดร้านปิดร้านปุ๊บ
ไฟเปิดปุ๊บทุกคนก็พยายามจะออกมานอกร้าน
ลักษณะประตูมันแคบไงคะเวลาออกมานอกร้าน
มันก็จะมีลักษณะของการเบียดกันเล็กน้อย
คาดว่าเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยไปเบียดกับกลุ่มกลุ่มเสื้อดำเนี่ย
ที่เข้ามาทำร้ายและน่าจะทำให้อีกฝ่ายเกิดความไม่พอใจ
เธอบอกว่าเธอได้ขอโทษไปแล้วนะไม่คิดว่าเรื่องมันจะไม่จบ
ต่อมาออกมายืนรอรถบริเวณด้านหน้า
ไม่ทันได้ระวังตัวเพราะคิดว่าตัวเองขอโทษไปแล้วไงคะ
แต่ถูกตามรุมทำร้ายแบบนี้อีกนะคะ
ฟังเสียงผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่ถูกทำร้ายในคลิปแรกค่ะ
จะเห็นว่าในช่วงของการที่ถูกทำร้ายเขาก็มีเพื่อนเชียร์ตลอด
แล้วกลุ่มเสื้อดำเขาก็ห้ามด้วยนะห้ามเพื่อนของเสื้อสีชมพูเข้าไปช่วยด้วยนะคะ
ส่วนอาการล่าสุดของน้องเสื้อสีชมพูนี่เป็นอย่างไรนะคะเขาปลอดภัยดีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้อาการก็คือมีเลือดออกที่ศีรษะมีแผลถลอกตามร่างกายคอเคล็ดเล็กน้อยนะคะ
ส่วนชายเสื้อขาวที่ถูกกลุ่มเสื้อดำทำร้ายเหมือนกัน
ศีรษะแตกเย็บไปห้าเข็มและตอนนี้ยังมีอาการปวดอยู่นะคะ
ช่วงคอช่วงหลังพนักงานสอบสวนสพห้วยขวางค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งความออกหมายเรียกนะคะ
ให้กลุ่มวัยรุ่นเสื้อดำที่ก่อเหตุมาให้ปากคำ
แต่ถ้าเกินกำหนดจะเป็นหมายเรียกต่อไปนะคะ
และหากไม่มาพบอีกจะเป็นหมายจับตามกระบวนการต่อไปค่ะ